คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทาง Channel YouTube ของไทยรัฐออนไลน์ของเราเท่านั้นครับ
และในค่ำคืนวันนี้รวมไปถึงตลอดเดือนนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องของคุณไสยมนต์ดำครับ
และวันนี้แขกรับเชิญในรายการของเราเป็นคุณดิดครับที่จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกันครับ
และตอนนี้คุณดิตนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยไปพูดคุยกับเขากันเลยครับสวัสดีครับคุณดิตคร บสวัสดีครับพี่แจ๊คัครับ
วันนี้เนี่ยธีมของเราที่จะมาพูดคุยกันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสัยมนต์ดำนะครับ
คุณดิตตั้งชื่อมา เรื่อง โลภโกรธหลง เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงฮะ ครับ
เป็นเรื่องที่ได้ยินได้ฟังมานะฮะเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของน้องที่รู้จักคนหนึ่งเขาเป็นผู้หญิง
มีสามีและมีลูกสองคนด้วยกัน ลูกคนโตเนี่ยประมาณห้าขวบ ลูกคนที่สองประมาณขวบหนึ่ง
สามีเนี่ยเนื่องจากว่าทำงานในองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่เลย ตำแหน่งดีเงินเดือนค่อนข้างเยอะ
รูปร่างหน้าตาสามสิบต้นต้นเอง ครับ สาวน้อยสาวใหญ่มาขายขนมจีบฮะ อืม
แต่ด้วยที่ว่ามีลูกมีภรรยาแล้ว ไม่สนใจ แต่อยู่มาวันหนึงเนี่ย
มีพนักงานต้องเรียกว่าเป็นพนักงานที่เซ็นสัญญารายปีนะฮะ อายุประมาณสี่สิบต้น
ครับ เข้ามาพูดคุยด้วย หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ท่าทีเปลี่ยนไป เวลาอยู่บ้านกับภรรยาเนี่ย จะรู้สึกเห็นภรรยาแล้วหงุดหงิด
อืม พูดจาไม่เหมือนเดิม แล้วก็พอกลับถึงบ้านเนี่ยจะกลับดึกดึก ครับ
บางทีกลับมาแล้วก็ออกจากบ้านไปอีกเป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณสัก
เกือบเกือบสองเดือนได้ แล้วมันท่าทีคือมันหนักขึ้นเรื่อย ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมันมีสายปริศนาเนี่ยโทรมาหา
ตัวภรรยาอืมเป็นผู้หญิงครับแล้วบอกว่า
บ้านเธอเนี่ยมันน่าอยู่ดีนะ เดี๋ยวเธอกับลูกอะ เตรียมตัวหาที่อยู่ได้แล้ว
ฉันจะไปอยู่แทน อ้าว เออ ทีนี้ก็จิตตกเลย คุยกับสามีไม่ได้
เพราะว่าไงก็ไม่เข้าข้าง ก็เลยต้องโทรไปคุยกับแม่ของสามี
ว่าเนี่ยพี่เขามีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างนี้อย่างนี้เลยนะ แล้วยังมีสายเนี้ย
สายปริศนาเนี่ยโทรมาก่อกวนอีก ใช่อืมสุดท้ายเนี่ยแม่สามีเนี่ย
เป็นคนทางภาคอีสาน ก็มาหาแล้วก็มาคุยกันแบบว่า ครับ
ลูกเขาไม่ใช่คนแบบนี้ แบบนี้แม่ว่าโดนของแล้ว
ก็เลยทำน้ำเรียกว่าน้ำตะปูบริสุทธิ์นะฮะ
ก็คือใช้ตะปูเหล็กสามดอกล้างให้สะอาด ตะปูที่เราตอกบ้านเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ใส่ลงไปในในขวดน้ำ แล้วก็จะมีคาถากำกับ
ของเขานี่แหละเสร็จแล้วก็เอาตะปูเนี่ยออกแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาใช้
ครับผสมกับน้ำล้างเท้าแม่ โดยที่ให้คนที่เขารักที่สุดเนี่ย อืม
ถือไปให้เขาดื่ม เพราะว่าเขาจะได้ไม่สงสัย อื
ก็เลยให้ลูกสาวอายุห้าขวบเนี่ยฮะ ถือไปให้ดื่ม
ดื่มไปได้เนี่ยประมาณวันหรือสองวันเนี่ย ท่าทีเขาเปลี่ยนฮะ
พูดจาเสียงแข็งอย่างเขาพูดจาดีขึ้น เริ่ม ครับ

เนี่ยมีผู้หญิงโทรมาบอกเขาแบบนี้
เขาเริ่มมีสติเขาก็เลยสารภาพ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่ทำงาน
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
มันมีขนมเค้กวางอยู่บนโต๊ะเขา
ไปไม่ได้คิดอะไร หลังจากที่เขามีสติมาได้นะฮะสารภาพอะไรเสร็จก็บอกว่าเนี่ย
เคยพาผู้หญิงคนนี้มาที่บ้าน แล้ววันนั้นเนี่ย อืม
เขาก็เดินวนดูรอบบ้านส่วนตัวเขาเข้าไปนอน
เสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเสร็จแล้วแล้วก็กลับก่อน
ออกไปด้วยกัน ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างนี่แหละ
ที่เขามาทำไว้ที่บ้านก็เลยหาหาไม่เจอ
จนกระทั่งคุณแม่ของสามีนะฮะ เดินเหมือนรดน้ำต้นไม้ครับ
ก็เลยไปเขียดู ปรากฏว่าเจอเป็นห่อผ้า
ครับสีดำดำในห่อผ้าเนี่ยฮะมันมีตุ๊กตาปั้นสองตัวเนี่ย
ประกบติดกัน มัดด้วยสายสิน แล้วห่อด้วยผ้าอนามัยเลอะเลือด
โหนี่ของของโทษนะฮะของต่ำของดำเลยนะ

ว่าเนี่ยแม่เจอแบบนี้ก็เลยจัดการใส่ปี๊เผาไฟเลย
หลังจากนั้นเนี่ย พอประกลับไปที่ทำงานเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไม่มาทำงาน
หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลย ก็เลยเป็นเรื่องที่หนึ่ง
คือไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไปลงเอยอะไรยังไง
แต่ดูเหมือนว่าของที่เขาทำมา
เราคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนทำของมาใส่บ้านนี้ก็แล้วกัน

แล้วเหมือนตัวเขาร้อนรนอยู่ไม่ได้ ครับ

คือต้องการที่จะมาครอบครองผู้ชายคนนี้
จะมาเอาทรัพย์สมบัติของเขา

คนเล่าที่ให้เล่าผมฟังเนี่ยอายุแปด แปดสิบสี่นะฮะ ครับ
บอกว่าย้อนไปตอนอายุเขาประมาณยี่สิบต้น
ก็ทำงานเป็นหัวหน้าคนงานอยู่ที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง

ก็จะมีคนงานหลายเชื้อชาติอยู่ด้วยกัน
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้ง
เรื่องชู้สาวเรื่องขโมยเรื่องฆ่ากัน
เห็นกันจนชินตา มันมีอยู่วันหนึ่ง ครับ

คุณปู่เนี่ย เห็นคนงานสามคนมาทำงาน
แล้วมีท่าทีเมาอะฮะแฮ้ง
แล้วพอดีว่าสินค้าเนี่ยกลัวสินค้าเสียหาย
ก็เลยเรียกคนงานสามคนเนี่ยมาบอกว่าเนี่ย
วันนี้ทำครึ่งวันพอนะ

ไอ้สองคนเนี่ยโอเค

เหมือนหัวเสียแล้วเขาสะบดออกมาเป็นคำพูดเป็นภาษาที่เขาบอกเขาจับใจความไม่ได้
แต่รู้เลยว่ามันหัวเสีย วันต่อมา สองคนมาทำงาน อีกคนหนึ่ง ไม่มา คนที่ สบถจะไม่มาอืมอืม
ว่าเออวันนี้มันไม่มาสงสัยมันไปเมาแฮงก์อย่างเงี้ยมันโมโห
วันที่สามสองคนมาไอ้คนที่สะบดไม่มา ก็เลยเรียกสองคนนี้มา อืม

พอมาวันที่สาม เลิกงานแล้วสองคนนี้มาหาเลย

อ้าวเพื่อนเองเป็นไรไม่สบายไม่พาไปหาหมออะ
มากขอบตาดำเหมือนคนไม่ได้หลับได้นอนมาสองสามวัน แล้ว
ท่าทางเขาไม่ใช่คนนอนป่วยนอนนิ่งแต่จะคอยขยับตัวตลอดเวลา
พอเข้าไปดูใกล้ใกล้ครับพี่แจ๊ค ตรงใต้ผิวหนังเขาอะ
มันเหมือนเป็นแท่งอะไรสักอย่างเนี่ยค่อยๆเคลื่อนที่อยู่ เฮ้ย
ตามตัวเลยตามแขนตามขาตามตัวตามศีรษะ
หนังมันจะนูนขึ้นมาเหมือนมันเคลื่อนที่อยู่ข้างใต้ผิวหนังเนี่ยนะ
ใช่เหมือนคนที่ฝังตะกุดนะฮะแต่มัน ค่อยเลื่อน เคยเห็น ครับ
เห็นตามตัวไปหมดเลย บอกเฮ้ยนี่มันโดนของแล้ว
ทำไมไม่ไปเรียกหมอธรรมมามาแก้ล่ะบอกแก้ไม่ได้หรอกนาย
แล้วก็เอามาให้ดูครับเป็นตุ๊กตาอืมแล้วเอาตะปูเนี่ย
วางรอบแล้วมัดด้วยสายสิน ใส่ไว้ในถาดที่เป็น อืม
อาจจะเป็นเลือดไก่หรือเลือดหมาก็ไม่รู้ครับบอกเนี่ยของเนี่ย
เอ้า ของนี้ทำใส่มันใช่ไหมก็เอาไปเผาไปทำลายสิ
ทำไม่ได้นาย เขาขอแค่ให้นายอะอโหสิให้เขา
เฮ้ย คือไอ้คนงานคนนี้ครับมันไม่พอใจ
ที่ว่าวันนั้นไล่มันกลับแล้วมันไม่ได้ค่าแรง
มันก็เลยทำของใส่นาย เขาทำเอง อ๋อเขาเป็นคนทำเอง
คือเขาไม่ได้โดนของ ใช่ เขาทำใส่นาย
ขนลุกว่ะอืมถอนไม่ได้ฮะคือเขาก็ได้ยินทางนั้นนะฮะ
ขอให้มึงหายแล้วกลับมาเป็นคนดี

คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสายเกินแก้ไปแล้ว

คือก็ถามว่าแล้วของดีที่คุณปู่มีคืออะไร

แล้วตอนที่บวชเนี่ย
ศึกออกมาพระอาจารย์นั้นให้ตะกรุด

แล้วคอยทำบุญตักบาทด้วย

มันช่วยกันของพวกนี้ไม่เข้าตัวท่าน

บางคนเนี่ยนะที่ผมเคยฟังเรื่องมานะ
บางคนมีแค่ความรู้ว่า
วิธีการในการไปทำร้ายคนอื่น

แต่ตัวเองไม่ได้ศึกษาแบบลึกซึ้ง

แล้วของสิ่งนั้นมันย้อนกลับมาหาตัวเขา

เขาไป ทำบุญ
ทำสังกฐานกับพระท่านหนึ่งพระรูป
ก็เพราะเอิญไปเห็นนะครับบนหิ้งพระเนี่ยมันจะเหมือนมีถาดหรือสักถาดหนึ่งเนี่ย

ชายหญิง รูปควาย

แต่พระท่านก็บอกว่าโยม
โยมเชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
อาตมามีนิทานจะเล่าให้ฟัง ครับ
เมื่อประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบปีที่แล้ว มีแดงกับเขียว
เป็นเพื่อนรักกันอยู่กันมาตั้งแต่เด็กบ้านห่างกันประมาณกิโลหนึ่ง
พอโตขึ้นมาหนุ่มวัยกระทงแล้วแดงกับเขียวไปชอบนวล
ชอบผู้หญิงคนเดียวกันแต่ด้วยความเป็นเพื่อนรักกัน
อะ เรามาแฟร์กัน อาทิตย์นี้แดงจีบไป
อืมอาทิตย์ต่อมาเขียวจีบนะ สลับกันจีบแฟร์กันเลย สลับกันจีบ
ก็เป็นอย่างนี้ครับจนกระทั่งนวลเนี่ยเลือกแดงเป็นแฟน
อะเขียวก็โอเค คนที่เราเราตามจีบมาก็ได้เพื่อนเราซึ่งเป็นคนดี ครับ
แดงกับนวลก็คบกันไปเรื่อยๆจนกระทั่ง จะแต่งงานกันแล้ว
อยู่ท่าทีของนวลเนี่ยมันแปลกไป
เวลาอยู่บ้านเนี่ยก็จะเหม่อลอย
พอตกกลางคืนเนี่ยจะออกจากบ้าน ร้องจะออกจากบ้านจะไปหาเขียว
สภาพนี้ไม่ใช่อะ ก็พาไปหาพระลดน้ำมนต์พาหมอมาแต่ก็ไม่หาย
จนกระทั่งนวลไม่ยอมกินข้าวกินปลาไม่ยอมหลับยอมนอน
แล้วมีอยู่คืนนึงหนีกันไปได้
ไปเจออีกทีเนี่ยนวลเนี่ยไปผูกคอตาย อยู่ที่ต้นไม้ใกล้ๆหน้าบ้านเขียว
แดงโกรธจัดเลย เขียว หักหลังกูละ อืม
ทำของใส่นวลแน่แน่แล้วชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นสภาพนี้ก็พากันประนามแล้ว
แดงเนี่ยด้วยความโกรธแค้น ก็เลยไปหาหมอผี ครับ
บอกหมอมันทำของใส่เมียผมว่าที่เมียนะฮะ ทำของใส่มันหน่อย
ก็ทำของใส่เขียวหมดเลยในขณะที่เขียวก็โดนสังคมประนามด้วย
สรุปบ้านเขียวทั้งบ้านอยู่ไม่ได้ครับ ต้องย้ายหมู่บ้านหนี
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านมาได้สักประมาณเดือนหนึ่ง
แม่ของแดงเจอผีนวล
ผีนวลมาหามาหาที่บ้านของของแดง
ทีนี้เนื่องจากว่าแม่ของแดงเนี่ยถูกหลอก ก็ตกใจขวัญ เสียนะฮะ อืม
เป็นไข้ข้าวปลากินไม่ค่อยได้
แล้วพอตกกลางคืนก็จะพูดเนี่ยนวลมานวลมา
ซึ่งแดงก็สงสัยเอ๊ะทำไมนวลต้องมาหลอกแม่ด้วย อ่า
แล้วหาหมอหาพระมาก็ไม่หาย ครับ
สุดท้ายในร่างกายรับไม่ไหวแล้ว
ด้วยสติสุดท้ายก่อนจะสิ้นใจ
แม่บอกกับแดงว่าแดง เรื่องนวลแม่ขอโทษ

คือแม่ของแดงเนี่ยรู้จักกับภรรยาเจ้าของโรงศรี
แล้วตัวแม่แดงเนี่ยก็มีที่นาค่อนข้างเยอะ
ก็เลยอยากจะควบรวมกิจการนะฮะ อ่า
เนื่องจากว่านวลเนี่ยก็เป็นคนธรรมดา
ก็เลยให้หมอเนี่ยทำยาสั่ง ให้นวลกิน
เพื่อที่นวลเนี่ยจะได้เลิกกับลูกตัวเอง

ซึ่งเขียวเนี่ยเขาก็ดูออกว่าโดนของ

โอ้โหคือทำใส่ว่าที่ลูกสะพ้ายตัวเอง
เพื่อที่จะให้มาเลิกยุ่งกับลูกตัวเอง
เพื่อให้ลูกตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับคนที่รวยกว่า
ใช่ ทีนี้แดงก็พยายามตามหาเขียวนะฮะ

จะขอโทษแต่หายังไงก็หาไม่เจอ
สุดท้ายแดงไปบวช
แล้วก็คอยช่วยเหลือคนที่ถูกของ
ซึ่งท่านเล่าจบ

แต่ผมผมในใจผมก็ไม่กล้าคิดเหมือนกันว่า
ไม่กล้าถามว่าท่านชื่อท่านชื่อแดงหรือเปล่า

แต่ท่านก็บอกผมว่าให้นิทานเรื่องนี้นะ
มันเป็นคติเตือนใจแล้วกัน
อย่าให้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย
มันมาบางตา อย่าไปในทางที่ไม่ดี ถูก อืม
และที่สำคัญคือผมว่าเรื่องของการพูดคุยกัน

อะไรก็แล้วแต่ที่คนเราคิดเอง
พอคิดเองแล้วมันจะกลายเป็นความโกรธ
มันคือการตีความข้างเดียว
อย่างที่แดงตีความว่าเขียวเนี่ยเป็นคนทำ

ของใส่ว่าที่เมียตัวเอง
จนทำให้เรื่องราวมันบานปลายไปมากกว่านั้น
แต่ลึกแล้วทั้งหมดแกนของมันจริงเนี่ย
ผมว่ามันเป็นเรื่องของความคิดและจิตใจของคน

มันมีหลายเรื่องที่มันเป็นลักษณะแบบนี้
โดยเฉพาะเรื่องของแม่ผัวลูกสะพ้าย
อันนี้ไม่ได้แบบว่าเป็นทุกครอบครัวนะ
ผมว่ามันเป็นเฉพาะบุคคลมากกว่า

เรื่องของบางคนที่อาจจะเป็นคนโบร่ำโบราณหน่อย
คิดเอาไว้แล้วว่าชีวิตของลูกจะต้องถูกกำหนดไว้แบบนี้
แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ลูกเดินออกนอกเส้นทางที่เขาขีดเอาไว้

ฉันต้องหาทางโดยคิดเอง
เออเองว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
ผลสุดท้ายครับมันมีแต่ความสูญเสีย
ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ถูกต้อง
ถ้าคนที่คิดแบบนี้ได้คือเขาขาดสติ
แล้วถ้าเขาไม่มีสติเขาก็จะมุ่งไปหาสิ่งที่ไม่ดีพวกนี้แหละครับ
แล้วอีกอย่างนะฮะเรื่องของคุณสัยมนต์ดำหรือว่าเรื่องความเชื่อลักษณะแบบนี้
มันมีมาทุกยุคทุกสมัยแล้วยิ่งเป็นยุคนี้สมัยนี้นะครับ
สมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะไปหาคนที่ทำของคนที่มีวิชาทางด้านนี้
มันต้องอาศัยการเดินทางการค้นหา
แต่สมัยนี้นั่งอยู่ที่บ้าน ปลายนิ้วสัมผัสก็เสิร์ชหาได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องพึงระวังไว้ว่าของปลอมก็มีของจริงก็มี
อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของแต่ละคน แต่ทั้งหมดเลยฮะ ครับ
อย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวกับมันดีที่สุด
เพราะผลสุดท้ายครับไม่บ้านแตกแสลกขาด
ก็ต้องมีอันเป็นไป ทั้งคนที่โดนทำและคนที่ไปทำเขา
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีคุณผู้ชมผู้ฟังฮะ
แล้วก็บทสรุปเข้าใจง่าย
มาเร็วไปเร็วแต่ครบถ้วน

ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

หมดเวลาสำหรับสถานีผีดุของเรา

เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว